ทีนี้มีเรื่องราวของกลุ่มคนร้ายค่ะที่เขาปลอมโฉนดที่ดิน
คือเขาทำเป็นสองลักษณะลักษณะแรกเนี่ยคือปลอมขึ้นมาทั้งโฉนดเลย
คือทำขึ้นมาใหม่หมดนะคะอีกลักษณะหนึ่งเขาเอาโฉนดที่ดินที่มีการแจ้งหายเอาไว้
เอาโฉนดนี้มาขีดลบมาขูดขีดมาฆ่าทิ้งในสาระสำคัญ
แล้วก็เอาโฉนดที่ดินเหล่านี้ไปขายแต่คนซื้อก็รู้ว่าเป็นโฉนดปลอมนะ
ซื้อเพื่อเอาโฉนดนี้ไปกู้เงินค่ะแล้วก็เอาโฉนดไปค้ำประกัน
คือไปหลอกคนที่ปล่อยเงินกู้อีกทีหนึ่งคือเป็นทอดแบบนี้
แล้วทำกันเป็นขบวนการขบวนการนี้มีเป็นร้อยคนเลยนะคะ
ผู้เสียหายก็ไปแจ้งความในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่น
มูลค่าความเสียหายกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ
อย่างที่เห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะคะที่ตำรวจเข้ามาแถลงข่าว
มีทั้งโฉนดที่ดินปลอมโฉนดที่ดินเปล่า
พร้อมด้วยเครื่องอุปกรณ์ในการปลอมโฉนดที่ดิน
มีแท็บเล็ตรถกระบะหนึ่งคันนี่คือของกลางค่ะ
ที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวน๓
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสี่

จากการจับกลุ่มนางอุบลรัฐมนตรีอายุห้าสิบเอ็ดปี
นายสมภารโกศิลาอายุสี่สิบเจ็ดปี
นายอุดมภูตินันอายุสี่สิบเก้าปี
พลตำรวจรีสุรชัยควรเดชคุปรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่บอกว่า
มีผู้เสียหายไปแจ้งความค่ะที่สพกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ว่ามีคนนำโฉนดปลอมมาค้ำประกันเงินกู้ หกสิบเก้า ฉบับ

แล้วก็มีผู้เสียหายอีกหลายรายเลยถูกกลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ย
โฉนดปลอมมาค้ำประกันเงินกู้เหมือนกัน
เท่าที่เจอในพื้นที่อำเภอพระยืนเนี่ยนะคุณผู้ชม
สัญญามูลค่าความเสียหายสิบแปดล้านบาท
ในอำเภอเมืองขอนแก่น สิบเอ็ด สัญญา
มูลค่าความเสียหายหนึ่งล้านบาทรวมแล้วเนี่ย
กว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากกรณีนี้นะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนเขาจัดกำลังลงพื้นที่ไปสืบสวนหาคนร้ายค่ะ
เขาก็รู้มาว่าคนทำโฉนดปลอมแล้วก็เอามาขายเนี่ย
คือนางอุบลรัฐเขาเอาไปขายให้กับกลุ่มบุคคลหลายคนเลยนะคะ

แล้วก็เอาโฉนดเหล่านี้ไปกู้เงิน
เขาขายโฉนดปลอมราคาประมาณหมื่นสามถึงหมื่นห้าเนี่ยค่ะ
แต่พอไปกู้เนี่ยบางทีที่ดินแปลงใหญ่มันกู้ได้เป็นล้านล้านนะคุณภาคภูมินึกออกมา
เนี่ยค่ะซื้อโฉนดปลอมเพื่อเอาไปกู้เงินแล้วก็เอาโฉนดปลอมนี้ไปค้ำประกัน

ตำรวจก็เลยวางแผนแบบนี้ค่ะติดต่อขอซื้อบ้าง
ลองขอซื้อโฉนดปลอมจากนางอุบลรัฐหนึ่งฉบับราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
แล้วก็มีนายสมภารนายอุดมขับรถกระบะมา
ตำรวจก็เลยแสดงตัวจับกลุ่มนะคะแล้วก็ขยายผล
สามารถจับกลุ่มนางอุบลรัฐได้รวมแล้วจับกลุ่มได้สามคนแล้วก็ของกลางอย่างที่บอกไป
จากการสืบสวนนะคะมีผู้เสียหายในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคสามและตำรวจภูทรภาคสี่
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทำสัญญาเงินกู้อะไรกันเขาไม่ได้ไปทำที่กับเจ้าหน้าที่กรมที่ดินนะคะ
ก็เลยตอนนี้เนี่ยแต่เขาเล่าวิธีการให้ฟังว่าวิธีการเป็นยังไง
วิธีการมีสองแบบนะคะแบบแรกก็คือปลอมมาใหม่เลยทั้งฉบับนะคะ
อีกแบบหนึ่งก็คือเอาโฉนดที่ดินที่คนแจ้งหายเอาไว้แล้วมาขูดลบ
แก้ไขรายชื่อเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่เป็นเจ้าของที่ดินตัวจริงแล้วก็เอาไปขาย
แล้วก็นั่นแหละค่ะก็เอาไปกู้เงิน
ในกลุ่มขบวนการนี้เนี่ยเขามีหลายแบบนะมีทั้งคนทำโฉนด
มีทั้งคนที่อ้างตัวว่าเป็นคนค้ำประกันมีคนปล่อยกู้ลักษณะแบบนี้ค่ะ
คือเหมือนเขาหลอกกันเป็นขบวนการ รวมแล้วเป็นร้อยคนเลยนะคะขบวนการนี้
โอ้โหทีนี้เราจะดูยังไงล่ะคุณภาคภูมิว่าโฉนดไหนจริงโฉนดไหนปลอม
เพราะว่าโฉนดก็รายละเอียดเยอะนะ
แล้วคุณเข็มมาสอนดูไอ้คนที่มันทำปลอมเนี่ยนะ สีมันยังทำเหมือนอะ
คือมันเหมือนมากจริงทีนี้คุณผู้ชมคะก็เลยถามทางตำรวจแหละค่ะ
ว่าแบบนี้เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ระวังตัวเราจะดูยังไงนั่นน่ะสิ
อันไหนโฉนดจริงอันไหนโฉนดปลอม

แล้วก็ด้านข้างเนี่ยมันจะมีปลุก
เพราะเขาจะมีการฉีกต้นคั่วฉบับ

แต่ดูง่ายๆนะเรื่องจะไปปลูกปลูกก็มีให้ อืม
ดูแถวข้าง ใช่ค่ะก็ต้องสังเกตดูให้ดีนะ
พลตำรวจรีสุรชัยก็บอกว่าตอนนี้
จับกลุ่มอายัดตัวผู้ต้องหารวมแล้ว ยี่สิบ คนนะคะ
เชื่อว่ามีผู้เสียหายที่อยู่ระหว่างร้องทุกข์
อยู่ระหว่างการเจรจากลายเกลี่ยอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีผู้เสียหายอีก
เป็นจำนวนมากที่ยังไม่แจ้งความเพราะไม่รู้
โฉนดที่อยู่ในมือเป็นโฉนดปลอม
ดังนั้นลองสังเกตดูนะคะ
ใครที่ปล่อยเงินกู้แล้วก็เขาเอาโฉนดมาค้ำประกัน
ลองไปดูโฉนดจริงหรือโฉนดปลอมนะคะ

ต้นสังกัดของโฉนดลองไปถามเขาดูเนี่ย

เจ้าของเจ้าของเขายังอยู่ดียังไม่ได้ปล่อยไปไหนเลยเนี่ย